ท่านที่เคารพ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์
สมาชิกสภาพุทธแทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
เขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายค้าน
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อตอนกลางวัน
เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปค่อนข้างหลากหลาย
ทำท่าเหมือนจะว่าไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ซึ่งก็มีเหตุผลหลากหลายนะครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ
เมื่อช่วงกลางวันผมคนกรุงเทพมหานคร
หลายคนก็บอกว่าค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย
กทมประกาศ ให้ห้ากลุ่มนั้นเปิดได้พรุ่งนี้
หลายร้านค้าเขาก็เตรียมโทรศัพท์ไปบอกเลยท่านประธานครับว่า
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวก
พิพิธภัณฑ์หอศิลป์ร้านทำเล็บคลินิกเสริมสวย
นวดสปาสวนสาธารณะ จะเปิดในวันพรุ่งนี้
เขาก็โทรไปบอกลูกน้องลูกน้องกันเต็มที่เลยท่านประธานครับว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานนะ เราจะได้มีเบี้ยเลี้ยงบ้าง
ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราอภิปรายพิจารณางบประมาณ
รายจ่ายประจำปีหกห้าของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คนกรุงเทพมหานครสิบกว่าล้านคนห้าสิบเขต
ดีใจได้ครึ่งวันท่านประธานครับ

เห็นใจพ่อแม่พี่น้องคนกรุงเทพเขาบ้างไหมเนี่ย

เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ดีใจ

นี่อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าท่านประธานครับ

ผู้ว่าเชียงใหม่แล้วสบคอยู่กรุงเทพ

เนี่ย พี่น้องประชาชน

งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ท่านทำท่า
เหมือนจะอวดสรรพคุณว่าโอ้ยน้อยกว่าปีที่แล้วนะก็ปรับ

ประธานเนี่ยเห็นไหมฮะกราฟิกนี่ขึ้นแล้ว เจ็ดปีใช้ภาษีไปแล้วลุงตู่ เจ็ดสิบ โทษครับยี่สิบกว่าล้านล้านบาท เนี่ยท่านประธานครับ ท่านประธานเลยมองเห็นไหมฮะว่า
ภาคพิสดารปีเจ็ดนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนที่มีชื่อว่า
ประชาชนทำลุงใช้ไทยเจ๊ง โปรดฟังอีกครั้งนะฮะ
ประชาชนทำลุงใช้ไทยเจ๊ง ก็จะไปเชื่อได้ยังไงอะ
กลางวันบอกอย่างเย็นบอกอย่าง ปีที่แล้วว่าอย่างโอ้ย
ปีนี้ว่าอย่างเดือนที่แล้วห้ามล็อกดาวน์หมด มีคนติดเชื้ออยู่ประมาณหลักร้อย วันนี้มีคนติดเชื้อหลัก
พันเปิด เอายังไงกันเนี่ย เนี่ยท่านประธานครับมันจึงบอกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ฝ่ายค้านไม่อาจจะลง
มติเห็นชอบได้เป็นครั้งแรกเลยนะ มันมีเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ
ท่านบริหารมาเจ็ดปีเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ
เป็นนักกู้แห่งรุ่มแม่น้ำเจ้าพญา
ซึ่งสื่อมวลชนก็ไปเขียนกันเยอะครับ
แต่ว่าปีนี้เข้ามาของงบประมาณอีก

เพราะอะไรท่านประธานครับ
โควิดมาสองปีนะหกสองหกสามนะ
แต่ก่อนหน้านั้นล่ะถ้าเกิดเขาทำดี

เฉลี่ยโตขึ้นเสถียรมากครับ
อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ
ถ้าภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าโหห่วยเหลือเกิน
หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นทุกวัน

คนจนหนักขึ้นตายมากขึ้น
ผูกคอตายกันมากขึ้นครับท่านประธานครับ
นอกจากนี้ครับเจ็ดปีที่ผ่านมา
ถลุงเงินไป ยี่สิบจุดแปด ล้านล้านบาทนี่นะฮะ

จะแก้ปัญหาโรคระบาด
จะแก้อย่างโน้นจะแก้อย่างนี้

ผมถามพี่น้องประชาชนที่ฟังจิรายุห่วงทรัพย์อยู่ทางบ้านครับว่า
ท่านจะให้ฉายานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ว่าอย่างไร
ช่วยกันโพสต์เข้าไปในทวิตเตอร์ก็ได้นะครับ
ก็ช่วยกันให้ฉายาหน่อยนะครับ

เมื่อกลางวันยังตื่นเต้นแล้วพรุ่งนี้กะว่าจะไปนวดแผนโบราณคลายเมื่อยซะหน่อย
เนี่ย แล้วมันอะไรกันครับ
ธุรกิจมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ยิ่งเห็นการแก้ไขโควิดแบบเช้าแบบอย่างหนึ่งกลางวันอย่างกลางคืนอย่าง
ไม่รู้ตื่นมาพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอีกนะฮะ ไม่รู้ท่านนายกฟังปุ๊บเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปบอก
เฮ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องเปิดไว้หน้า เนี่ย แล้วคนทำมาหากินเขาก็สวดชยันโต
ด่าท่านนายกรัฐมนตรีครับ และนอกจากนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
หนี้สาธารณะท่านได้กู้กันมาเพลิน เพลิน เพลิน เพลิน
ว่ากันไปแล้วทั้งหมดเก้าล้านล้านบาทท่านประธานครับ
ประจำปีนี้เนี่ยตั้งแต่ยึดอำนาจมาในสมัยคอสช.
ในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำกันมาเนี่ยนะ
เขาซ่อนอะไรไว้ ผมพยายามฟังตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ
หนี้เพดานจะทะลุที่
สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเหมือนจะดีจำได้ไหมฮะ
สัปดาห์ก่อนหน้านั้นตั้งงบประมาณที่จะกู้กู้กู้กู้เจ็ดแสนล้านบาท
แม่มีคนบอกโอ้ยท่านนายกเขาไม่อยากกู้เยอะ
ไอ้ที่กู้ไม่ได้เพราะมันจะชนเพดานท่านประธานครับ
ผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่า
ถ้ารัฐบาลใช้สติปัญญาความรู้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดมาเจ็ดปี
ท่านประธานที่เคารพครับเราจะไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใช้สติปัญญาความรู้และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มาเป็นบทเรียน ไม่ใช่เอะอะไรก็โทษแต่ประชาชน
ประชาชนมันไม่ระวังประชาชนมันไม่ดูแลตัวเอง
แต่เวลากู้มาขอสภาตัวแทนของพี่น้องประชาชน
เนี่ยท่านประธานครับ ถ้าใช้มาเป็นบทเรียนนะครับ
ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าท่านเนี่ยใช้เงินมือเติบยิ่งกว่าเสียคาเฟ่
ท่านประธานเคยเห็นใช่ไหมฮะคล้องทีเป็นหมื่น
แต่นั่นเงินของเขาเองนะเขาทำมาหากินเขาทำมาค้าขาย
ป๋าแบบเสี่ย เอ้ยมานั่งเลยเดี๋ยวป๋าคล้องเดี๋ยวเสี่ยจัดให้
เอาคอนโดไหมรถเล็กๆไหม ก็ไม่ใช่เงินตัวเองอะท่านนายกรัฐมนตรีก็ทำได้หมดนะฮะ
มันจึงเกิดกรณีนี้ครับ วันนี้ประชาชนก็บอกว่าโอ้โห
ไทยจุก ไทยจน ไทยเจ๊ง และไทยไม่มีเจ้าครับ
เพราะมีแต่จะจบเจ๊งจนตาย
เหตุผลที่รัฐพรรคฝ่ายค้านเนี่ยท่านประธานครับมีแนวความคิดเดียวกันครับว่าปล่อยให้ผ่านไม่ได้
มีคนบอกเฮ้ยปล่อยไม่ผ่านไม่ได้ถ้าปล่อยแบบนี้ไปหรือถ้าจะไม่ให้ผ่านเนี่ย
เดี๋ยวจะเงินไม่ได้ใช้ประชาชนจะเดือดร้อนผมบอกเลยครับมันเหมือนวัดใจกันท่านประธานครับ
ถ้าเทลงไปหมดหน้าตักพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกินตายทั้งครอบครัวกับกั้นใจคืนนี้ กินน้ำเปล่า
แล้วพรุ่งนี้รอดเพราะเก็บเงินที่จะลงไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยประชาชนเขาคิดแบบนั้นนะ
ฝ่ายค้านก็คิดแบบนี้เช่นเดียวกันท่านประธานครับจึงไม่อาจไว้วางใจให้ผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณหกห้านี้ได้ครับ
เพราะอะไรครับ ท่านตั้งมา สามจุดหนึ่ง ประมาณการมาบทจะเก็บภาษีได้ สองจุดสี่ ล้านล้าน ก็หมายความว่าส่วนต่างห่างกันอยู่เจ็ด
เอามาจากไหนล่ะครับ ก็นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคพิสดารปีเจ็ดอีกเช่นเคย
ท่านประธานครับ สุดท้ายคนไทยก็ต้องรับกรรมครับ
นี่ผมขอบคุณองค์กรต่างๆนะฮะผมไม่เอ่ยนามที่กรุณาออกมาแถลงข่าวบอกว่าขอโทษที่ไปเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดไล่กันเนี่ย
ขออภัยจริงๆนึกว่าจะเป่ามาแล้วได้ของดี ก็อย่างที่เห็นอยู่อย่างนี้แหละท่านประธานครับ
สุดท้ายรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่เพิ่งมาปีนี้ปีแรกนะครับที่เราจะไม่ให้โอกาสครับฝ่ายค้านให้โอกาสมาตลอด
แต่มันไม่ไหวจริงๆครับมันปล่อยผ่านไปไม่ได้ครับเพราะท่านทำงบประมาณแบบคีโยตินประเทศ ท่านทำงบประมาณแบบคีโยตินประเทศ
ครับขยี้ให้คนไทยตายสนิท นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา พรรคฝ่ายค้านจึงจำเป็นต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ มันชั่งใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าฝ่ายค้านบอกว่าไม่ให้งบผ่านไปเนี่ย
เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเห็นไหม ประเทศยังไม่ได้รับการแก้ไข เอ้าเฮ้ยปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ก็ให้โอกาสมาแล้วแล้วให้โอกาสมาเจ็ดปี
แล้วยังไงฮะ ออกมาพูดก็เหมือนเดิมเมื่อกี้รัฐมนตรีสามท่านผมฟังแล้วผมก็เคลิ้ม ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววาระสองรายกระทรวงมันกว่านี้อีกท่านประธานครับ
เหตุผลดังต่อไปนี้ครับที่พรรคฝ่ายค้านนั้นไม่สามารถที่จะให้ท่านผ่านได้ ก็เพราะว่า รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลย
ทำอะไรที่คิดว่าตัวเองดีก็ชื่นชมกันเอง เดี๋ยวไอ้ห้อยชม เดี๋ยวไอ้โหนชม แต่พอทำอะไรผิดพลาดก็ด่าประชาชน
ผมจึงบอกท่านประธานครับว่าท่านใช้เงินโดยไม่คำนึงถึงหยาดเหงื่อคราบน้ำตาและชีวิตของประชาชนผู้เสียภาษี
วาระที่หนึ่งผมยังไม่อยากลงไปในรายละเอียดครับเดี๋ยววาระสองสามเจอกันอีกทีหนึ่ง
ซึ่งเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านก็ได้อภิปรายมาตั้งแต่ช่วงเช้า
เผลอรัฐบาลเกินครึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าก็ด่า
ผมไม่รู้หรอกว่าด่าแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงกันแล้วหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ท่านก็โดนด่ากันไปเป็นที่เรียบร้อย

ท่านตั้งงบประมาณโดยไม่สนภาวะการคนตายเป็นพัน
โหสมัยก่อนเขาเรียกโค้งร้อยศพนี่ก็โหดแล้วนะท่านประธานครับ
นี่ถ้าเกิดเขาเรียกนายกรัฐมนตรีประยุทธ์เจ้าของฉายา

เนี่ยท่านประธานครับ มันยังไงอะ
และท่านประธานที่เคารพครับ ก็ยังเกิดภาวะอัตตาหรือตัวตนที่คิดว่าอำนาจเนี่ยยึดเข้ามา

แน่นอนครับประชาชนเขามือเปล่าท่านเล่นถือปืนยืนคุยเขาก็ต้อง กุมหว่างขาท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าท่านต้องคิดใหม่
แต่พรรคฝ่ายค้านให้โอกาสไม่ไหวแล้วจริงๆท่านประธานครับ
หรือเป็นเพราะว่าท่านเคยพูดไว้ครับว่าบริหารประเทศไม่ยาก
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่ยาก

ท่านประธานที่เคารพครับ ผมทบทวนอีกนิดเดียวนะครับว่า
นายกรัฐมนตรีประเทศไทยตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า เปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงปัจจุบันนี้มี ยี่สิบแปด คน
กู้กันไปเฉลี่ยรวม สองจุดสามเก้า ล้านล้านบาทครับ
แต่ท่านประธานที่เคารพพี่น้องประชาชนครับ
ลุง ลุง ใช้เดี่ยวคนเดียวเจ็ดปีกู้ไปห้าล้านล้านบาท
มากกว่าสองเท่าของยี่สิบแปดคนของประเทศไทย
ตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมาท่านประธานครับ
นี่ไงฮะ ไหวเหรอครับ
นี่เฉลี่ยแล้วกู้อภิมหาอมตะนิรันดร์การปีละแปดแสน

ทำงบประมาณปีหกห้าแบบนี้เนี่ยผมมองไม่เห็นอนาคต
และที่ท่านกู้ไปจำนวนมหาศาลในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
ท่านประธานครับผมกับท่านประธานเนี่ย
ห่างกันสักสิบ สิบปีสิบห้าปี
แต่เราเกิดใหม่กันอีกสองรอบครึ่งเนี่ย
ไม่รู้ใช้หนี้หมดหรือเปล่านะท่านประธานครับ
ประเทศจะต้องใช้หนี้ที่รัฐบาลชุดนี้ก่อไว้เนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยปี
เกิดมาไม่รู้ว่าปีหน้า

มันมีจริงผมก็จะถามครับว่า

หนี้ของลุงตู่นี่ใช้หมดหรือยัง

ไม่มีอะไรก็กู้
ปีห้าแปดทำงบประมาณหลังยึดเข้ามาก็กู้

เรียกว่าเป็นผู้นำประเทศและเป็นรัฐบาล

มีเสถียรภาพทางด้านการกู้

ตอนนี้เนี่ยถ้าท่านไปดูสื่อต่างประเทศที่เป็นภาษาปากีสเนี่ยนะฮะ

เขาบอกผู้นำประเทศไทยตอนนี้ติดระดับอินเตอร์

ชื่นชมเป็นนักกู้แห่งอาเซียน
นี่จะขยับขึ้นไประดับเอเชียนะฮะ
นี่แข่งกันแบบถ้ากีฬาอาเซียนกีฬาแหลมทองนี่เด็กๆแล้วนะครับ
ต้องไปแข่งเอเชียนเกม
เผลออีกหน่อยเข้าสู่ระดับโอลิมปิกครับ
เพราะว่าอีกหน่อยจะกู้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในห้าของโลก

ถ้าทำงบประมาณเช่นนี้ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า

และที่สำคัญก็คือท่านไม่เคยสำนึกเลยนะครับว่า
ท่านนำบทเรียนจากการบริหาร ที่ตนเคยบริหารผิดพลาดมาแก้ไข
ถ้าเป็นนักกีฬาเขาเรียกว่านักกีฬาประเภทเดี่ยวอะ

แต่พอเล่นอะไรกีฬาที่เป็นทีมมีคณะรัฐมนตรีสามสิบกว่าคน

ผลมันจึงออกมาเป็นอย่างที่เห็น
และท่านประธานครับฝ่ายค้านกรรมาธิการหลายคณะทำงานอยู่นะฮะ
มีหลายคนหากินกับความตายหากินกับโรคระบาด
หากินกับโควิดครับ

ถ้าจีนเขาแข็งแรง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ตะวันออกไกลตะวันออกกลางแข็งแรงครับ
เขาก็ไม่ต้องกู้เงินครับ
แต่ท่านบังอาจใช้ภาษีของประชาชนในการสืบทอดอำนาจ
และทำงบประมาณแบบแหกตาประชาชนครับ
ท่านประธานผมบอกอย่างนี้นะฮะท่านดูให้ดีนะฮะ

ปีหกห้าท่านตั้งงบ สามจุดหนึ่ง พรกเงินกู้ ห้าแสน

และท่านประธานรู้ไหมครับว่าหกสองหกหนึ่งปีหกหนึ่งหกสองเนี่ยนะ
สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
แก้กฎหมายไว้เพื่อเตรียมรับกับการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่เขาบอกว่าอยากอยู่ยาวเนี่ยนะอะเดี๋ยวผมจะฉายต่อครับ

กลัวประชาชนด่าเพราะสภามีฝ่ายค้าน
แต่ตอนพวกท่านทำรูดปื๊ดครับพรบฉบับวิธีการงบประมาณให้มีกองทุนสำรอง ห้าหมื่น เนี่ย
ท่านรัฐมนตรีคลังท่านอยู่ข้างหลังออกมาหน่อยฮะอยากฟัง
ตอบด้วยที่ผมถามเนี่ยตอบด้วยว่าจริงไหม
พรบวิธีงบประมาณให้มีกองทุนสำรอง ห้าหมื่น ครับ
พรบหนี้สาธารณะท่านไปตีความมาตรา ยี่สิบเอ็ด ว่าเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีในการกู้เงินเต็มเพดานของกฎหมาย
นี่ถ้าเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะบอกครับ

ยกตัวอย่างเช่นปีหกสองท่านกู้เลยไป
และท่านก็มาตั้งงบประมาณไว้ปีหกสามหก
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

มันมัน มันสงสัยอะ

เราแก้ไขเราลดงบประมาณกลาโหม

โน่นนี่นั่นประชาชนครับ

เขาวางแผนมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่แค่ยึดอำนาจไม่แค่สืบทอดอำนาจ

อย่างไรให้ถูกการตรวจสอบ

พระราชบัญญัติวินัยการคลัง
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไป
ก็กลายเป็นบ้องกัญชาตามภาษาโบราณเขาว่า

ให้คนขับรถพาพี่น้องประชาชน

ท่านทำขาดดุลมาตลอด

อย่างจริงจัง ชอบเป็นคนปากหวานใส่

จะโกรธผมก็ไม่ว่าแต่เป็นความจริงที่ท่านต้องไปแก้ไข

ไม่ใช่มาอารมณ์ขุนงัว จิ้งจกทักเรายังฟัง นี่รัฐสภาทักท่านไม่ฟังก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ท่านประธานที่เคารพครับ
ออกมาทั้งซอฟต์โลนมีพรบงพรบอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะมากมาย

เสร็จถามว่ามีประกันภัยหรือยัง

ผ่านปีมาก็ตายกันทั้งประเทศอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ

ขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่าไฟ
ค่าน้ำ ค่าน้ำมัน

รัฐบาลจะลดราคาค่าน้ำมันให้

มีไหมครับค่าน้ำจะลดให้

แล้วก็ยังมันมือท่านประธานครับ
มาขอกู้นี่ยังไม่เข้าสภานะฮะ
ครับบอกจะกู้เจ็ดสุดท้ายลดลงเหลือห้าท่านเล่นเอาคนไทยขึ้น
คิโยตินอีกแล้วจะปล่อยมาสับฉับขาด ฟังแล้วมันน่าเครียดอะ
ท่านประธานครับ แล้วดูนะฮะหนึ่งล้านล้านบาทปีที่แล้ว
พี่น้องประชาชนฟังให้ดีนะฮะเขาเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ผมเข้าไปในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์ครับมีข้อมูลที่ใช้วงเงินประมาณ
แปดแสนล้านบาท บอกว่าจะกระตุ้นเกี่ยวกับโควิด
ท่านช่วยตอบผมหน่อยครับว่ามันช่วยกระตุ้นจริงไหม เอาไปทำงบเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟ
เอาไปพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า เอาไปทางหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย
เอาไปทำยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด
สิริรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณอยู่เกือบแปดแสนล้าน งบแก้ไขปัญหาโควิด
ครับที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้พรบฉบับนี้ ผมย้ำกลับไปตอนแรกเลยครับว่า
หนึ่งถ้าผ่านผ่านไปแล้วเจ๊งทั้งประเทศกับถ้าไม่ผ่านแล้วยังพอเก็บไว้ และใช้จ่ายอย่างมีระบบ อันไหนที่เราจะเลือก
กัน ท่านประธานครับ งบกลาโหม ท่านดูนะฮะ
ไม่เห็นชีวิตประชาชนจัดทำงบประมาณอย่างที่
เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปตั้งแต่ช่วงเช้า ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าปีหน้า
นี่พวกเราจะอยู่กันยังไง วันนี้ก็รับข่าวครับ
บอกรถถังมาส่งแล้วที่ท่าเรือมาเร็วกว่าวัคซีนโควิด
จริงเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ลือกันตึม
ท่านประธานครับ งบกลาโหมดูดีครับหลังจากที่รัฐมนตรีบอกว่า
เนี่ยได้เอาไปทำโน่นทำนี่ปีที่แล้ว ท่านประธานครับ
รัฐมนตรีกลาโหมเคยพูดไว้นะครับบอกว่าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรม
ถ้าติดชื่อยี่ห้อพลักษ์พระรามจีรายุรุ่นเจ็ดสองห้าได้ทำได้ทำแล้ว
แล้วก็พูดกันถึงในนามของรัฐบาลครับว่าถ้างบของกองทัพเนี่ย
อย่างน้อยเอาสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมใช้วัสดุในประเทศเพื่อให้แรงงานมันกระเตื้องมันกระตุ้น
ปรากฏว่าวันสองวันนี้ข่าวให้ลืมเลยท่านประธานครับกองทัพอากาศ
ไปของบปีที่แล้วกับสภาเรา บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้เนี่ยจะไม่สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าจะต้องใช้
ชิ้นส่วนที่ประกอบในประเทศ กรรมาธิการงบประมาณปีที่แล้วก็เชื่อครับ
แล้วก็ยังบอกเนี่ยเห็นไหมทำแบบทอนะเขาจะได้ไปทำ รัฐมนตรีกลาโหมตรวจหรือเปล่านะครับ
ต้นปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไปเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างในการจัดซื้ออาวุธอีกหรือไม่
ยกตัวอย่างเช่น แทนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้ในประเทศตั้ง ยี่สิบ สามสิบ ค่อยๆทยอยเพิ่มไปเรื่อยๆ
ซื้อรถฮัมวี่ก็ซื้อเป็นยี่ห้อไทยลูกยี่ห้อโตโยต้าอะไรกันที่มันคล้ายๆกันเนี่ย
แต่มันผลิตในประเทศ ปรากฏว่าไปเปลี่ยนแปลงท่านประธานครับ ไปเปลี่ยนแปลงที่จะให้นายหน้าพ่อค้าอาวุธและซื้อจากต่างประเทศใช่ไหมอะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่อยากให้นำกองทัพเข้าไปเป็นทาสเทคโนโลยีของต่างชาติครับ
อะไรก็โอ้อาวุธปืนมาจากอิสราเอลปืนทาวโวยิงเร็วเก็บเสียงแม่นยิงพื้นสู่อากาศยิงโน่นยิงนี่
เฮ้ยคนไทยมันก็ทำบั้งไฟมาเป็นร้อยปีมันก็ทำได้นะท่านประธานครับ
ของในประเทศไทยทั้งหมดเป็น local content เยอะแยะมากมาย รัฐบาลตรวจสอบไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านคิดได้ไงครับไปลดงบบัตรทองในยามที่โรคระบาด
ประชาชนใช้บัตรทองเพิ่มขึ้นวันนี้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนในช่วงของสถานการณ์โควิด
ไปดูในไส้ครับในเล่มของงบประมาณหกห้าท่านไปตัด
หรือเป็นเพราะอะไรครับท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำไว้ดี
อะไรที่เป็นทักษิณอะไรที่เป็นยิ่งลักษณ์มัน มันเหมือนเจอไส้เดือนเหรอ
เนี่ยท่านประธานครับถูกตัดไปตั้งเยอะ ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้มีความจำเป็น
แต่ท่านกลับเพิกเฉยต่อ ชีวิตของพี่น้องประชาชน
เมื่อกี้ผมเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับไม่รู้ท่านรู้หรือเปล่า
แต่ท่านต้องรู้นะ ท่านประธานที่เคารพครับกระทรวงพลังงานเนี่ยปกติในงบมันไม่ค่อยเยอะ
ปีนี้โป่งขึ้นมาฮะแล้วท่านดูในเล่มนะ ผมก็ไปดูรายละเอียดเอ๊ะมันโป่งขึ้นมาเพราะอะไรเนี่ย
ต้องไปถามในวาระสอง รายมาตรากันหน่อยว่าพลังงานทำอะไร
ปรากฏว่า ไปใช้หนี้เดิมที่คสชทำไว้ด้วยส่วนหนึ่งครับ
ในยุคนั้นสั่งให้ซื้อปาล์มให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อปาล์ม
แล้วก็ไปขึ้นที่โรงไฟฟ้าบางปะกง ไอ้โรงไฟฟ้าบางปะกงมันเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลอะท่านประธานครับ
วันหนึ่งจะต้องไปเปลี่ยนเป็นพวกปาล์มมันก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใช้เงินมหาศาล
ใช้เงินไป สามพัน กว่าล้านบาทวันนี้ยังเป็นตัวแดงอยู่เลย
กระทรวงพลังงานรู้ไหมรู้ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ
งบที่โป่งขึ้นมาที่พรรคฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะผ่านงบฉบับนี้ได้
เพราะว่ามันเป็นการแก้ไขสิ่งที่ตัวเองใช้ไม่ได้มาโดยตลอดครับผมยกตัวอย่างเช่น
มีการฟ้องร้องจากบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งของโลกชื่อว่าเชฟรอน
ฟ้องกระทรวงพลังงานครับคล้ายๆกับเหมืองทองอัครา
นี่ประชาชนรู้ไหมสื่อมวลชนรู้ไหม
ตั้งงบประมาณจ้างทนายไว้ หลักร้อยล้านท่านประธานครับ
เพื่อต่อสู้เพราะเกรงจะเหมือนกับ เหมืองทองอัครา
เขาไปฟ้องอนุญาโตตุลาการครับถ้าไทยแพ้อีกหลายหมื่นล้าน
และผมถามว่าเวลาท่านบริหารราชการแผ่นดินกันด้วยความบกพร่อง
และท่านเอางบประมาณแผ่นดินไปใส่เพื่อจะตั้งจ้างทนายไปแก้ต่าง
เหรอ เห็นไหมฮะท่านประธานครับ
และถ้าเป็นแบบนี้อีกก็จะเหมือนเหมืองทองอัครา
ลำตรีพลังงานอยู่ข้างหลังออกมาตอบด้วย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงอยากจะบอกว่า
เหตุผลกลใดหรือพรรคฝ่ายค้านถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะครับว่า
ทำไมเราจึงต้องเราจึงต้องลงมติ ไม่สามารถให้ผ่านได้

ผ่านไปก็เหมือนเดิมประเทศก็เจ๊งหงายหลังลงคลอง
แต่ถ้าไม่ให้ผ่าน เราก็ยังพอทำเนาครับที่จะเหลือของเดิมที่พอเก็บกินเก็บใช้
และปรับงบประมาณหรือยังไงก็แล้วแต่จะมีใครเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน
ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองต้องการวีรบุรุษจริงๆ
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราทำครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมดูท่านนายกเมื่อเช้านี้ท่านแก่ลงเยอะนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับหกสิบเจ็ด หกย่างหกสิบแป
เพราะอะไรครับคนเราหนีเรื่องนี้ไม่ได้ครับก็คือปีศาจแห่งการเวลา
ผมก็เริ่มมีตีนกาหน้าเริ่มย่นครับ

เมื่อเช้านี่คลินิกจะเปิดพรุ่งนี้จะเปิดค้น

แหมสบคท่านนายกรัฐมนตรีหักอกคนที่อยากจะไป

ท่านประธานครับ วันนี้ปีศาจแห่งการเวลาไล่ล่าท่านด้วยความชรา
พวกเราอยู่กันไม่ถึงสี่สิบปีหรอกครับ
ปีหน้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะมีรอยตีนกามากขึ้นอีกกี่เส้น
แต่สิ่งที่คนและพี่น้องประชาชนจะจดจำ
วีรบุรุษของชาติหรือนายกรัฐมนตรีแต่ละคนไว้
ก็คือ อนุสาวรีย์บ้าง
ชื่อของสะพานบ้าง ชื่อของอาคารสถานที่บ้าง
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่
ถ้าผมจะทำสะพานชื่อสะพานประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะวีรบุรุษของชาติที่ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง
นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์
สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา

ผมเตือนสติดังๆเลยครับจริงๆมีหลายกระทรวงเลยครับ
ผมในฐานะที่ตรวจสอบฝ่ายค้าน
กระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงคมนาคม
กระทรวงอุตสาหกรรม อีกหลากหลายครับ
ที่ท่านทำงบประมาณแบบ เฮ้ยเขียนเข้ามาเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยพวกการวางอย่างง้นวางอย่างนี้
ท่านประธานที่เคารพครับโดยสรุปแล้ว
พรรคฝ่ายค้านไม่สามารถปล่อยให้นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคพิสดารปีเจ็ด
ที่ประชาชนทำแทบตาย ลุงใช้ ไทยเจ๊ง
ผมจึงไม่สามารถผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกห้านี้ไปได้ครับ